บอกว่าให้ระวังฝนและระวังฟ้าฝนก็คือน้ำลงมาท่วมแล้วฟ้าล่ะ
อย่างลุงคนนี้นะครับ
ท่านเสียชีวิตเลยฮะนี่แหละครับ
ให้ระวังฝนและระวังฟ้าครับตำรวจสภ.บรบือกับกู้ภัยนะฮะ
ไปที่จุดเกิดเหตุบริเวณกระท่อมกลางทุ่งนา
เป็นหมู่บ้านป่ากรุงหนาที่ตะบนโนนแดงครับ
คือรถปกติเข้าไปไม่ได้ต้องไปรถไถ

นี่คือสภาพศพของคุณลุงเฉลิมอายุหกสิบสามปี

คือตัวท่านเนี่ยไม่มีรอยไหม้นะ แต่มันมีกลิ่นไหม้นะฮะโอ้นี่ไงต้นไม้
คลุ้งอยู่แถวนั้นนะครับ
แล้วก็ในตัวท่านก็ไม่มีวัตถุนำไฟฟ้าแต่อย่างใด
หลานสาวผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับแฟนมาที่กระท่อม
คุยกันว่าจะไปเปิดทางน้ำนะฮะให้น้ำมันไหลออกจากนา
สักพักลุงเฉลิมท่านก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่กระท่อม
บอกโอ้ดีเลยดีเลย ฝนตกแบบนี้
เดี๋ยวจะไปขุดไส้เดือนทำเหยื่อตกปลาซะหน่อยนะครับ
หลังจากนั้นเธอกับแฟนก็เดินออกจากกระท่อมไป
คุณผู้ชมครับเดินไปไม่ถึงร้อยเมตร
ได้ยินฟ้าผ่าเปรี้ยงนะครับวิ่งกลับมาที่กระท่อม
อ้าว คุณลุงเสียชีวิตซะแล้วนะครับฟังเธอเล่าหน่อยฮะ แตกจุ่มมาเลยว้ายบางทีเราบัดนี้เดี๋ยวมึงพอยี่นี่พวกออกจากอู้พอดีบัดนี้เล่นเป้าแบบบักจกมานั่นน่ะบักจกน้อยใหญ่ๆน่ะแล้วทิมก็หันจะเล่ลงไปเอิ้นผัวผัวอยู่พุ่นเลย มองตามหนทางกลางทงหัว แล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่ฝ่าผ้าพ่อใหญ่เหี่ยว บัดนี้ถึงนั้นนั่นเดี๋ยวมาเห็นแตะว่าที่นั่นเป็นอย่างคือซักพนะว่า
ไปหาผัวก็ขึ้นมาน้ำกัน มากับมานั่งเบิ่ง
บ่ขึ้นหรอกครับ เราขี่รถพาผลมาแล้วว่าสิมาคนขี่ก็เดี๋ยวไปใส่เบ็ด